ติดตามข่าวกันต่อนะฮะหมอบุญประธานกลุ่มธนบุรี
วัคซีนไฟเซอร์มาแน่ไปมาข้ามมาถึงสิงหาแล้ว
วัคซีนยังไม่มาสักหลอดเลยนะฮะสุดท้ายแล้วตอนนี้หมอบุญเหมือนกับว่า

ถอดใจแปลว่าอะไรไม่ได้แล้ว

นายแพทย์บุญวนาศิลป์ประธานกรรมการของบริษัท

พยายามทำตอนนู้นนะพยายามทำในการ

คุยเรียบร้อยแล้วมัดจำเงินไว้
ล่วงหน้าแล้วด้วยรออย่างเดียวคือ

หน่วยงานภาครัฐเป็นผู้นำเข้ามา

ในขณะนั้นนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย

มันก็ไม่สำริดผลคุยทางนั้นเขายอม

แต่ทางนี้คุยกี่ทีกี่ทีตอนแรกรับปากตอนหลังก็ไม่รับปาก
เท่ากับว่าหมอบุญพร้อมแต่ทางหน่วยงานภาครัฐไม่พร้อม
แล้วอย่างนี้จะทำไงหมอบุญก็เลยอาจจะถอดใจ
ในอนาคตอันใกล้นี้ถอดใจแปลว่า
ไม่น่าจะเป็นผู้นำเข้าวัคซีนไฟเซอร์มาอีกแล้ว
เมื่อวานนี้หมอบุญยอมรับเลยนะคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะได้แล้ว
ไม่ได้แล้วล่ะคือตัวท่านพร้อมมัดจำไปเรียบร้อยแล้ว
ประมาณสักห้าร้อยหกร้อยล้านที่มีการมัดจำไป
แล้วแปลว่าอะไรโดนยึดสิโดนยึดเงินมัดจำ
ถ้าเป็นแบบนี้ทำอีกสี่รอบหมดเจ๊งแน่
ลำบากแน่นะฮะท่านก็เลยอาจจะถอดใจนะฮะ
ยืนยันอย่างนี้ก่อนว่าไม่ได้มีการประสานผ่านกระทรวงกลาโหมนะครับ
และไม่ได้เป็นการปั่นหุ้นแต่ประการใด

ดังนั้นขอให้หมอบุญมีการชี้แจงเรื่องดังกล่าวนี้กลับมา
ภายในเจ็ดวัน เจ็ดวันต้องรีบชี้แจงกลับมาเพราะว่าหลายครั้งหลายคราวที่หมอบุญพูด เจ็ดวัน
แล้วเวลาหมอบุญพูดเนี่ยท่านเป็นคนที่อยู่ในตลาดหุ้นไง
เวลาหมอบุญพูดเนี่ยหุ้นในสัดส่วนที่ท่านดูแลเนี่ย
ทางเครือทางเครือธนบุรีมันพุ่งอะพุ่งปี๊ดปาร์ตเลย
เพื่อให้เป็นผลดีต่อภาคธุรกิจส่วนตัวเองหรือเปล่า
จริงถ้าสมมุติว่าไม่ว่าหมอบุญหรือคนไหนนะ
ที่จะออกมาพูดว่าจะนำเข้าวัคซีนมาได้เนี่ยนะ
คือหน่วยงานห้าหน่วยงานในประเทศไทยที่นำเข้าวัคซีนได้
หนึ่งกรมควบคุมโรคองค์การเพศรัชกรรม
สถาบันวัคซีนแห่งชาติสภากาชาติไทย

ถ้าห้าหน่วยงานนี้เนี่ยไม่ได้คุยกับหมอบุญไว้นะ

แต่เรื่องนี้เป็นยังร้อนต่อร้อนต่อเพราะคุณอัจฉริยะ
อัจฉริยะบอกเฮ้ยหมอบุญพูดอย่างนี้ไม่ได้เลยนะพูดอย่างนี้มันเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์ดังนั้นไปแจ้งตำรวจปอทฮะตำรวจกอง
ครับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแจ้งวันไหนอะวันนี้ฮะห้าสิงหาคมสิบโมงตรงวันนี้จะเอาหลักฐานการให้สัมภาษณ์การ
พูดของหมอบุญหลายครั้งที่ผ่านมาไปให้กับตำรวจปอทดำเนินคดีตามกฎหมายกับหมอบุญด้วยนะฮะ
เท่ากับว่าหมอบุญเนี่ยสร้างงานสร้างอาชีพเหมือนจะว่างานจะงอกในไม่ช้านี้
ไปดูตัวเลขของวัคซีนหน่อยนะฮะตัวเลขวัคซีนเป็นตัวเลขของวันที่ สาม สิงหาคม
ฉีดไป สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดสนะฮะ อันนี้เฉพาะวันที่ สาม วันเดียว
ส่วนภาพรวมทั้งประเทศฉีดมาแล้วหลายร้อยวัน
นับถอยหลังตัวเลขมันเริ่มลดน้อยถอยลงไปทุกที
เหลืออีกเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วันตามเป้าหมายของลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ล้านโดสฮะสิบแปดล้านกับหนึ่งร้อยล้านโดส
ยังหนทางยังอีกยาวไกลเหลือเกินครับ ค่ะ